มีเหตุสยองค่ะเกิดขึ้นภายในร้านซุกี้ในซอยรามคำแหงสามสิบ
ด้านล่างเป็นร้านซุกี้ด้านบนเป็นห้องพักของคนงานที่ทำงานที่ร้าน
แหละแล้วก็ทั้งหมดเป็นแรงงานต่างด้าวหมดเลย
ปรากฏว่าไปพบศพผู้ชายคนนึงค่ะเป็นชาวจีน
อายุห้าสิบกว่านอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนชั้นบนของร้านนี้ค่ะ
แล้วก็มีร่องรอยของการถูกทำร้ายด้วยของมีคมเป็นแผลเวอะหวะเต็มตัวเลยนะคะ

แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเขากำลังจะมาบริหารร้านนี้อะ

ใช่ถูกฆ่าตายซะเฉยเลย
เหตุการณ์นี้นะคะตำรวจสนวังทองหลางได้รับแจ้งค่ะ
ว่ามีเหตุฆาตกรรมภายในร้านอาหารในซอยรามคำแหง๓๙
จากการตรวจสอบตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์ติดริมถนนเลย
ด้านล่างเป็นร้านอาหารด้านบนเป็นห้องพักของพนักงานร้าน
ด้านบนนี่แหละค่ะในห้องนอน
พบศพนายเฉินยี่ไห่สัญชาติจีนอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถูกของมีคมฟันที่คอเป็นแผลขนาดใหญ่หนึ่งแผล
ที่หน้าผากอีกหนึ่งแผลที่หัวอีกหนึ่งแผล
กระดูกข้อเท้าขวาหักมือขวาก็ถูกฟันจนเละเลยนะคะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่เนี่ย
โอ้โหคือถูกฟันซะเละทั้งตัวเลยอะ

เนี่ยครับจากการตรวจสอบนะคะข้าวของในห้องก็กระจัดกระจายค่ะ
ขวดเหล้าเนี่ยแตกหลายขวดเลยคราบเลือดทั่วห้องเลยนะคะ
ปังตอเลอะคราบเลือดก็วางอยู่บนฟูกที่นอน
ยังมีคราบเลือดติดอยู่ท่อนเหล็กอีกหนึ่งท่อนค่ะ
ทรัพย์สินก็หายไปนะคะเงินสดหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
นายวิโรธเจ้าของร้านบอกว่าร้านนี้มีพนักงานเจ็ดคน
ผู้ชายสี่คนผู้หญิงสามคนแต่เป็นต่างด้าวหมดเลย
วันนี้ก่อนเปิดร้านมีพนักงานหญิงโทรศัพท์ไปบอกว่า
เมื่อคืนพนักงานคนอื่นเนี่ยตั้งวงกินเหล้ากัน
แล้วก็มีเรื่องกัน เจ้าของร้านเขาก็บอกว่าแปลกใจนะ อืม
ก็เลยให้คนเข้าไปดูที่ร้านปรากฏว่าอ้าวไม่เห็นมีใครเลย
ขึ้นไปดูข้างบนโอ้โหช็อกเลยค่ะในเฉินถูกฆ่าตายอยู่ข้างบนอะ
เพราะว่าพนักงานหญิงที่โทรมาบอกเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมีแบบเนี้ย
แต่ว่าหนูต้องไปหาพี่สาวหนูก่อนนะคือสรุปแล้ว พนักงานที่ร้านไม่อยู่สักคน
เงียบกริบค่ะจริงมีเจ็ดคนอะ ไม่อยู่เลยฮะ
เราก็เลยส่งคุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเราไปคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ
อืมเธอเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นชาวจีนก็แต่งงานอยู่กับแม่
เป็นเพื่อนกับนายวิโรธเจ้าของร้าน ก่อนเกิดเหตุก็มาพักที่ร้านเนี้ย
เพราะว่าเตรียมจะเปิดร้านหนึ่งกันยายนค่ะผู้เสียชีวิตเขาเซ้งร้านต่อจากนายวิโรธ
จะเปิดอยู่แล้วอะอีกไม่กี่วันเนี่ยมาถูกฆ่าตายซะก่อนนะคะ
คือก่อนจะเปิดเขาเลยมาอยู่ไงมาอยู่ในร้านมาดูกิจการว่าต้องบริหารงานอะไรยังไงบ้าง
ลูกสาวของผู้ตายก็บอกว่าพ่ออยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่อะไรด้วยคาดว่าก่อนเกิดเหตุคงเห็นคนงานตั้งวงกินเหล้ากัน
ครับเสียงดังน่าจะเข้าไปเตือนไอ้คนงานเหล่านี้ก็น่าจะโมโห
ก็เลยทำร้ายพ่อจนเสียชีวิตนะคะ
น่าจะเป็นเหตุแบบไม่พอใจเฉยเรื่องที่แบบ
บอกให้ทำงานเพราะเขากินเหล้ากันตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจชุดสืบสวนสนวังทองหลางและกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่
จับผู้ต้องหาชาวพม่าที่ก่อเหตุได้แล้วสามคน
หนีไปนู่นเลยพัทยาค่ะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างคุมตัวไปสอบสวน
สอนอวังทองหลางนะคะตำรวจบอกว่ากลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เขาเพิ่งจะไปทำงานที่ร้านนี้ได้แปดเดือนก็ทำมา
สักพักนึงก็มีพฤติกรรมกินเหล้ากันบ่อย
แล้วคาดว่าผู้ตายน่าจะไปห้ามนี่แหละไอ้กลุ่มพนักงานก็เลยโมโห
ทำร้ายร่างกายจนเขาตายเลยนะคะญาติของผู้เสียชีวิตก็ยืนยันว่า
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ อืม โอ้ ฟังแล้วก็น่ากลัวนะ อ่า